มาเริ่มต้นกันที่อีฟอภิษยาหรือว่าอีฟแม็กซิมนะคะ

ชนะคดีระหว่างการวิพากรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังเหลืออีกสามคดีนะคะ

บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะมีโทษรุนแรงขนาดนี้นะคะ
เพราะเธอไม่ได้อยากได้เงินห้าถึงหกล้านและไม่ได้คิดสะใจอะไร
เพียงว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น
ส่วนที่พี่เสกไลน์มายื่นข้อเสนอให้เงินห้าแสนบาท
เพื่อจบคดีอีฟบอกว่าไม่ขอรับ
บอกแต่แรกแล้วว่าถ้าพี่การยอมขอโทษตั้งแต่ที่เป็นเรื่อง
ก็คงไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้ค่ะ
คืออีฟก็บอกเขาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอนที่แบบ
ก่อนที่เราจะฟ้องด้วยก็คือบอกอีบอกถ้าเกิดอีฟ้องเนี่ย
ก็คือแบบพี่ห้ามมายุ่งนะเพราะว่าเป็นเรื่องของอีฟกับเขา
เป็นคดีตัวอย่างเนาะเพราะว่าการที่แบบโพสต์ด่าคน
แล้วแบบว่าไม่ได้เอ่ยชื่อหรือแบบเอ่ยเป็นแบบสัพพนามอะไรของเขา
เรียกแบบคือคนคนแบบว่าบุคคลที่สามสามารถรู้ว่าเป็น
เราสามารถนำสืบพยานได้ว่าหมายถึงเราอย่างนี้
ก็มีสิทธิ์แบบว่าจะโดนใช่ค่ะ
คือเราก็บอกเขาว่าในคำท้ายฟ้องค่ะ
ก็บอกว่าถ้าขอโทษคำเดียวก็คือจบอะไรอย่างนี้
แต่ณตอนนั้นเขาก็ไม่แล้วก็ไม่มีการไก่เกลี่ยด้วย

โดยในวันที่สี่สิงหาคมนี้ค่ะ
อีฟก็จะเดินทางไปขึ้นศาลฟ้องหมินประมาทอีกหนึ่งคดี
พร้อมกับบอกว่าชีวิตตอนนี้ที่ไม่มีพี่เสกโลโซ
แฮปปี้ดีมีงานทำและหัวใจตอนนี้ก็ยังโสด
นอกจากนี้ค่ะเธอยังเคลียร์ข่าวเมาส์ว่า
ทะเลาะกับแม่น็อตแม็กซิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงอีกด้วยค่ะ
หนุ่มมาจีบเยอะไหมคะ?
ก็มันมีบ้างแต่ว่าเราไม่ได้ออกไปไหนไงเราก็อยู่แต่บ้าน
หลายคนบอกว่าไม่ค่อยเห็นอยู่กับแม่น็อตทะเลาะกันหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่นอนเขาไปอยู่ไทยตั้งแต่พอโควิดปุ๊บก็กลับไปอยู่ไทยกับคุณย่า
ก็โทรคุยกันตลอดเมื่อวานก็เพิ่งโทรคุย

ใช่ค่ะแม่น้อยก็ยังดูงานให้เหมือนเดิม
เอาเป็นว่าดราม่าที่บอกว่ามีเรื่องมีราว
ผิดใจกันกับแม่น็อตแม็กซิมนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ

ส่วนคดีกับคุณการวิพากรอันนี้ก็ต้องรอเคลียร์อีกทีนึง

เออนะคะก็ต่อกันยาวนะขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ